ร้อยเอ็ดครับคุณผู้ชมครับมีการปักป้ายขนาดใหญ่เลยนะฮะ
เขาบอกว่าใครผ่านไปผ่านมาต้องเห็นแม่ข้อความก็สะดุดตาซะด้วย
คุณผู้ชมครับนี่คือป้ายขนาดใหญ่นะฮะขนาดสองเมตรครึ่งยาวสามเมตรครึ่ง
คุณวรพรยังอุ้ยเลยนะฮะตัวใหญ่เหลือเกิน
คือป้ายเนี่ยอยู่หน้าสำนักงานทนายความวราวงศ์พันศิลาท่านเป็นอดีตสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทย
ใจความในป้ายตัวหนังสือสีแดงขนาดใหญ่เขียนว่าประยุทธ์ออกไป
ส่วนข้างล่างตัวหนังสือสีน้ำเงินมีข้อความว่าคนไทยทุกทั้งแผ่นดิน
สอบถามคนเฝ้าบ้านของนายวราวงศ์นะฮะก็บอกว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่
ไปทำธุระแต่เมื่อสักครู่นี้นะเมื่อสักครู่นี้
มีตำรวจมาสามนายมาขอพบเนื่องจากผู้บังคับบัญชาบอกสั่งให้มาดูป้ายนี้หน่อย

มาดูมาดูมาตรวจสอบสอบถามความเป็นไป
ว่าทำไมขึ้นอะไรอะไรอย่างนี้แต่ไม่เจอเจ้าของนะฮะ
พอไม่เจอปั๊บก็เดินทางกลับสถานีตำรวจภูทรเมืองร้อยเอ็ดฮะ
ผู้ชายคนเฝ้าบ้านเล่าแบบนี้คุณผู้ชมครับบอกว่า
สาเหตุที่เจ้าของบ้านเขาติดป้ายเนี่ยนะฮะ
เกิดจากประชาชนได้รับความเดือดร้อนจึงขึ้นป้ายไล่พลเอกประยุทธ์
เขาบอกว่ามันเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูล
บ้านเมืองเดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อนหนักขนาดนี้
เราเป็นตัวแทนประชาชนจำเป็นต้องจะออกมา
แสดงออกทางสัญลักษณ์เขาใช้คำแบบนี้นะว่าไม่ไหวแล้ว
เศรษฐกิจพังหมดแล้วโควิดก็คุมไม่อยู่จะทำอย่างไร
ประชาชนตายไปวันละสี่สิบ ห้าสิบคนนายกนอนหลับอยู่ได้อย่างไร
หมอต้องใส่ชุดดำไว้อะไรคนตายต่อไปเราจะอยู่กันยังไง

ล่าสุดครับพันเอกสาธิตอุ่นกายท่านเป็นรองผู้อำนวยการ
รักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็พันเอกถนอมวงพิมลเข้าไปเจรจาเป็นผลสำเร็จฮะ
ก็ขอให้อดีตสอสอพักเพื่อไทยท่านนี้นะครับ
นายวราวงพันศิลาเนี่ยเอาป้ายออก
แต่เจ้าตัวบอกเอาออกแต่ขอเป็นพรุ่งนี้
มีต่อรองนิดหน่อยครับคุณผู้ชมลองชมฮะ
ผู้นำประเทศคือคุณประยุทธ์แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ไม่ถูกจุด
พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเรื่องเศรษฐกิจมาก
และมีโรคร้ายคือโรคโควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วประเทศ
ก็แก้ไขไม่ถูกจนมาถึง เอ่อเขาเรียกว่า
ผู้ป่วยระลอกสามจะไประลอกสี่
การจัดหาวัคซีน
ก็ไม่ตรง ไม่มีประสิทธิภาพ จำนวนก็น้อย
ถ้าผมอยู่เฉยไม่ส่งกระแสให้รู้ว่า
นี่ประชาชนเดือดร้อนทั้งเศรษฐกิจทั้งโรคภัยไข้เจ็บ
ทั้งความเป็นอยู่มันจะลุกลามไปทุกด้าน
นายวราวงศ์ระบุด้วยนะครับว่าถ้ายังบริหารเรื่องวัคซีน
คืบหน้าจะขึ้นป้ายไล่พลเอกประยุทธ์ให้ออกไปอีกนะครับ